คุณผู้ชมคะยังจำเรื่องที่มีสองผัวเมีย
คือเขาไปกันที่คลองมะขามเตี้ย
เสร็จแล้วสามีลงน้ำ
ชวนภรรยาบอกว่าเดี๋ยวลงเล่นน้ำกันไหม
ตอนนั้นย่ำค่ำแล้วหกโมงทุ่มหนึ่ง
แต่ภรรยาเนี่ยอุ้มลูกน้อยวัยเจ็ดเดือนอยู่

หลังจากนั้นแวบเดียวสามีหายไปเลย
ทีนี้คุณผู้ชมคะมันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
คือเขาพยายามจะค้นหากัน
แล้วไม่เจอไงจนสุดท้ายตอนนี้เจอแล้ว

คือนายพรพิมลเนี่ยหรือว่านายหมูนะคะอายุสามสิบหกปี

ก็คือนางสาววันวิสายิ้มย่ออายุ ยี่สิบสอง
ภรรยาเนี่ยชวนกันไปเดินเล่นหน่อยรับลมนะริมคลองมะขามเตี้ย

เหตุการณ์เนี่ยมันอยู่ในซอยพาณิชย์เขตเทศบาลนครสุราธานีนะคะ
ตอนนั้นอย่างที่บอกโอ้มันใกล้ค่ำแล้ว
สักช่วงหกโมงเย็นของวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในหมูเนี่ยบอกเมียว่าไปเล่นน้ำกันไหม
แล้วก็เดินลงคลองไปเลยรองเท้าแตะก็ไม่ถอดด้วยนะ
หลังจากนั้นหันมือหันมาแล้วกวักมือเรียกภรรยาลงไปด้วย
แต่อย่างที่บอกภรรยาปฏิเสธค่ะ
เพราะว่าเธออุ้มลูกน้อยวัยเจ็ดเดือนอยู่ลงไม่ได้
แป๊บเดียวเห็นสามีหายไปเลย
ตอนนั้นตกใจค่ะตกใจเสร็จเอาทำไงอะ ไปตามหาตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือค่ะจากคนขับเรือหางยาว
ไปถามหน่อยถามว่าเนี่ยพี่เห็นบ้างไหมเห็นมีคนมาเล่นน้ำแถวนี้ไหม
คือแฟนหนูอะเดินหายลงไป คนขับเรือพยายามจะช่วยหานะ โอ้โฮ
แต่มันไม่เจอค่ะ หลังเกิดเหตุยังไงอะครอบครัวเนี่ยแหละค่ะอันนี้คนขับเรือก็พยายามเราก็ทำภาพจำลองให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ฮะ ครับ
ขับผ่านมาแบบนี้แหละตัวภรรยาก็ยืนอยู่แบบนี้อุ้มลูกนะคะพยายาม จะตามหาจริงๆเขาก็ตะโกนหลายรอบแล้วแหละ นะ อืมอ่า
แต่ไม่รู้จะทำยังไงหาไม่เจอ สุดท้ายอะแล้วเธอทำยังไงอะพอเขามาช่วยกันหา ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย แจ้งนักประดาน้ำ นะคะ ให้มาช่วยกันค้นหา
ตั้งแต่ เนี่ยชุดเนี้ยนะคะรู้ไหมว่าเขาหากันตั้งแต่คืนสิบเจ็ดต่อเนื่องสิบแปดกุมภาพันธ์สุดท้ายยุติการค้นหาไปหกโมงเย็นเมื่อวานเพราะตรงนั้นน่ะมันฝนตกหนักเนี่ยเนี่ยเนี่ยสภาพแบบนี้เลย ชุดใหญ่
คือเขาไม่สามารถจะทำภารกิจต่อได้เพราะมันเป็น อันตรายต่อเจ้าหน้าที่ แล้วน้ำมันก็เชี่ยวมากระดับน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วทำยังไงพอเจ้าหน้าที่ยุติปุ๊บเจ้าหน้าที่บอกอะเอาอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเช้าสายๆจะมาหากันใหม่ ใช่ ครับ
ปรากฏว่าวันนี้ค่ะสักช่วงเวลาประมาณสิบโมง เจ้าหน้าที่เขาบูรณะกำลังเลยนะคะร่วมกับนักประดาน้ำโอ้โหมากันหลายหน่วยงานคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาเจ้าหน้าที่ปภจังหวัดสุราษฎร์เรือดับเพลิงเรือของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เรือหางยาวของชาวบ้านก็มาร่วมด้วยแอืม ละยังมีเจ็ตสกีค่ะไปร่วม

ไกลก็คือห่างจากจุดนั้นเออไม่ไกลเขาบอกว่าไม่ไกล

แต่ช่วงเวลาที่เขาเริ่มเนี่ยจะค้นหามันนาน
เฮ้ยเดี๋ยวก็หากันตะลุยหากันขนาดนั้น

ตอนเจอก็เจออยู่ห่างห้าสิบเมตรเนี่ยนะ โอ้โห ใช่คือใกล้ๆอะตรงนั้นอะ
และจำได้ไหมว่าภาพย้อนกลับไปตอนคืนที่ฝนตกหนักเลย
คือมันก็ไม่ได้มีการที่กระแสน้ำพัดร่างมาก็ไม่มีด้วยนะ
นี่แหละค่ะพอเจอร่างแบบนี้
เจ้าที่เอาร่างขึ้นมาจากผิวน้ำโอ้โหทั้งภรรยาทั้งครอบครัว
โดยเฉพาะตัวภรรยาลูกน้อยอะเจ็ด เดือนเองอะ ครับ

ตำรวจแล้วก็แพทย์เวรก็เลยมีการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นก่อนนะคะ
เดี๋ยวต้องส่งให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ